มีคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปเฉาใช้คำนี้ได้ไหม
อาจจะไม่เฉามากแต่โด่งดังตอนนี้
เป็นคลิปโด่งดังใช้คำนี้ก็ได้ของคนการเมืองนะคะ
สสศิระเจนจาคะจากพรรคพลังประชารัฐลงพื้นที่ไปพื้นที่ตำบล กะรนที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ไปตรวจสอบเรื่องของการก่อสร้างคอนโดมิเนียมหรูว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่า
ก่อสร้างโดยนายตำรวจที่เป็นผู้มีอิทธิพลในท้องที่แบบผิดกฎหมายหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยมีการขอกำลังจากตำรวจมาคุ้มกันตัวเองเพราะอ้างว่าตัวเองถูกข่มขู่ฆ่า
ก็เลยเนี่ยกลายเป็นคลิปนี้นะคะทีนี้ตำรวจเขาก็ไม่ได้จัดกำลังมาดูนะเพราะเขาก็มีงานของเขา
ทีนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นแล้วก็ถูกวิพักษ์วิจารณ์เพราะลักษณะการใช้ชุดคำพูดของคุณศิระเนี่ย
เหมือนไปสั่งตำรวจไงซ้ายหันขวาหันประมาณนี้เหมือนกับว่าตัวเองเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจอะค่ะ
ทีนี้ก็เลยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะในกระแสออนไลน์นะคะแต่วันนี้เขามีคำชี้แจงออกมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนฟังคำชี้แจงไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
ไม่คนอื่นละลูกน้องอะไม่มีเลยเหรอ ก็มีครับเมื่อกี้เขาก็เดินเขา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่โด่งดังในโลกออนไลน์นะคะ
ซ้ายมือเสื้อดำคือสสศิระเจนจาคะ
ขวามือคงไม่ต้องแนะนำเป็นรองผู้กำกับโรงพักกะรนนะคะ
คือรองภูมิกับนี้ก็พยายามที่จะชี้แจงอยู่นะว่าที่ผมเนี่ยไม่ได้ส่งชุดมาอารักขาเนี่ย
เพราะว่าลูกน้องผมติดภารกิจอยู่
แล้วมีจังหวะหนึ่งตอนที่กำลังชี้แจงคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
สสิระหันไปอย่ามาขึ้นเสียงกับผม

ประมาณนี้ค่ะทีนี้แหละพอคลิปนี้ปรากฏออกไป
คำถามตอบมาเป็นพลวนเลยนะคะ

ใช่คำถามเนี่ยมีมาเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะการตั้งคำถามกับตัวของคุณศิระเจนจาคะว่าทำ

หลังจากคลิปนี้กระฉ่อนออกไปนะคะ
วันนี้คุณศิราเจนจาคะก็ออกมาชี้แจงนะคะ
บอกว่าจริงแล้วก่อนลงพื้นที่
ก็ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภกรณไปแล้วนะคะว่า
จะมีการตั้งเวทีชาวบ้านเพื่อรับฟังความเดือดร้อนสักประมาณสองร้อยคน
และตัวเองก่อนหน้านี้ก็เคยถูกขู่ฆ่ามาแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เลยขอกำลังตำรวจมาดูแลความปลอดภัย

เอ้ากลับไม่มีตำรวจมาดูแลแม้แต่คนเดียว
ก็เลยสอบถามไปตามคลิปที่ปรากฏนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ภายหลังตัวเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะคุณศิระว่าอย่างนั้น
เพราะก็มีการทำความเข้าใจแล้วยืนยันเป็นคนพูดเสียงดังปกติอยู่แล้วนะคะ
ฟังคำชี้แจงจากคุณศิระอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปกติเนี่ยผมไปไหน
ผู้แทนราษฎร เรามารักษาผลประโยชน์ของประเทศผืนป่าของประเทศ
นะครับข้าราชการในพื้นที่ทราบก็ควรจะให้ความร่วมมือหรือสนับสนุนว่า เราจะทำยังไง
ไม่พอใจที่รองภูมิกับไปนั่งกินกาแฟ

ทีนี้กิริยาและมารยาทที่มันเกิดขึ้นสำหรับคุณศิระเจนจาคะเนี่ยนะก็กระชอนไปทั่ว

ชาวบ้านเขาก็พูดกันต่อปากต่อปากต่อปากนี่นะ
ว่าพฤติกรรมของสภาผู้แทนรัศดรสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
หรือว่าสอสอแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่า
กระทบกับภาคลักษณ์ของพักหรือเปล่า
ทีนี้เราก็ไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ในฐานะประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐ

สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่าไม่กระทบกับภาพลักษณ์

มันเหมือนว่าจะเป็นเป้าให้พักพลังประชารัฐโดน
เลยไหมคะโอเคว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่การไปทำหน้าที่ทำหน้าที่สอสอ
เขาไม่ได้อยู่พื้นที่นั้นเนี่ยนะ

โดยภาพรวมแล้วมันจะกระทบกับพรรคไหมคะ ไม่เลย

คุยก่อนนะโอเค พรุ่งพรุ่งนี้เข้าพักจะคุย
เดี๋ยวก่อนนะยังผมยังไม่ตัดสินใจอะไรเลยนะ
ก็มีคำถามจากชาวบ้านเหมือนกันนะว่า

ทำไมต้องให้คุณศิราเจนจาครับ

เรื่องนี้จะต้องมีการตรวจสอบผ่านระบบรัฐสภาในเรื่องของ
มารยาทของสมาชิกสภาพผู้แทนราชดร
เดี๋ยวรอดูนะคะ ค่ะ
ส่วนฝากฝั่งของตำรวจรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เห็นคลิปนี้แล้วเหมือนกันนะคะบอกว่า
สามารถควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี
รองภูมิกับเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะ ค่ะ ค่ะ